คุณผู้ชมครับสตรีทฟู้ดหรือว่าร้านอาหารริมทางของไทย

ต้องมีการสร้างความสร้างสรรค์ให้มีความหลากหลาย
ต้องการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ดีไซน์เรียบง่ายแต่เก๋ไก๋ของผลงานรถเข็นขายข้าวจี่
สะท้อนภูมิปัญญาไทยในแบบท้องถิ่น
ด้วยการใช้หวายสังเคราะห์มาประดับตกแต่ง
จำลองรูปทรงกระติบข้าวเหนียว
โครงสร้างเหล็กเส้นเพื่อให้ตัวรถมีน้ำหนักเบา
แต่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน
ทำให้รถเข็นอาหารริมทางคันนี้
ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดรถเข็นสตรีทฟู้ดสร้างสรรค์

เป็นกระติ๊บข้าวเหนียวครับที่สามารถเปิดปิดได้
เหมือนข้าวเหนียวกะทิข้าวเหนียวครับที่สามารถเก็บความร้อนของข้าวเหนียวได้
ของเรานี่ก็สามารถเก็บอุปกรณ์ไว้ข้างในได้
ตัวของเราจะมีแบบระบบชาล้างในตัว
แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกครับ
ทีมอรุณสวัสดิ์ใช้เวลาหนึ่งเดือน
คิดค้นคอนเซปต์และออกแบบรถเข็น

โดยมีเกณฑ์การออกแบบที่สร้างสรรค์สามารถใช้งานได้จริง

ด้วยนวัตกรรมบริหารจัดการความสะอาด
อย่างอ่างล้างมือที่ใช้น้ำกรองค่ะ
ส่วนซุ้มขายอาหารริมทางอย่างร้านคำสองคำ
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดร้านอาหารริมทางสร้างสรรค์
ด้วยการออกแบบเมนูผัดไทยหอยทอด
ที่สามารถเดินไปทานไปได้ค่ะ
เป็นการพลิกโฉมสตรีทฟู้ดแนวใหม่ให้เก๋ไก๋ยิ่งขึ้น
ความพิเศษของเมนูผัดไทยหอยทอดที่ร้านนี้นะคะ
ก็คือการใช้แป้งเกี๊ยวนำมาทอดและม้วนเป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ
ทำให้สะดวกในการเดินไปทานไปได้
และที่สำคัญนะคะไม่เลอะมือด้วยค่ะ
การออกแบบแพ็คเกจจิ้งใส่ผัดไทยแบบใหม่

ช่วยเพิ่มความสะดวกในการรับประทานยิ่งขึ้นค่ะ
และยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้อาหาร
จากที่ทั่วไปขายราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ไทยหอยทอดร้านนี้สามารถขายได้ในราคา หกสิบ บาทค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคเอกชน
ให้มีความสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ

ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ผู้ประกอบการก็ดีหรือผู้สนใจด้านด้านอาหารก็ดีเนี่ย
นำไปคิดต่อยอดเอาไปทำขาย
หรือไปผลิตต่อยอดได้เลย

เดียวกันเนี่ยในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอาหารไทยที่อร่อยนะครับ
แล้วก็เป็นแหล่งที่หาชิมสตรีทฟู้ดได้เรากินตลอดทั้งวัน
ทททคาดว่าจากการจัดกิจกรรมพลิกโฉมสตรีทฟู้ดเมืองไทยในครั้งนี้
จะเป็นไอเดียต่อยอดให้บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจอาหารริมทาง
ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ของสินค้าและบริการ
รวมถึงเป็นต้นแบบในการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาหารริมทางอย่างสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคตค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน